มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาไปขออาศัยอยู่กับเพื่อนนะฮะ
ที่นครศรีธรรมราชแล้วเพื่อนเนี่ยก็ขอให้ออกจากบ้าน

อ่าก่อนจะออกจากบ้านไม่รู้ทะเลาะอะไรกับน้องของเพื่อนอยู่นะฮะ
แทงน้องของเพื่อนเนี่ยจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปนี่คือคนเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ในซอยประตูขาว
ถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
นี่สพเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ

คนเจ็บชื่อนัทพงศ์อายุสิบเก้าปีถูกแทงด้วยมีด

ตอนนั้นนอนหงายจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
มีบาดแผลถูกแทงเข้าไปสามจุดด้วยกัน
สีข้างด้านขวาหน้าท้องแล้วก็ข้อมือซ้าย

แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือที่ท้องกับสีข้างซ้ายนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยได้เจอกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์สามคนด้วยกัน
มีมายมายนี่เป็นพี่สาวของคนเจ็บ

ขณะเดียวกันเธอก็บอกว่าคนที่แทงน้องชายเธอเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นเพื่อนสนิทของเธอเองชื่อเป้นะ
ชื่อจริงคือลีลาวดีอายุยี่สิบสี่ปี
มายก็เล่าให้ฟังบอกว่า เป้เนี่ยตอนนั้นเดือดร้อนถูกไล่ออกจากหอพัก
ไม่มีที่อยู่เลยมาขออยู่กับมาย
ทีนี้ พอเป้มาอยู่กับมายเนี่ย
เป้กับน้องชายของมายทะเลาะกันอยู่ตลอด

กระทั่งล่าสุดสองคนเขาก็ทะเลาะกันอีกแบบท้าทายกันไปท้าทายกันมา
เกี่ยวกับเรื่องไม่เอาของไปส่งหรืออะไรยังไงประมาณพวกเนี้ย
แล้วจังหวะที่น้องชายของเธอคือนัทพล นัทพงศ์นะฮะกำลังจะเดินหนี
เป้เนี่ยใช้มือซ้ายล็อกคอแล้วใช้มือขวาหยิบมีดพกออกมาแทงใส่ท้องใส่สีข้างจนเลือดพุ่งออกมาเลย

แต่ถูกเพื่อนของเป้เป็นผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามากันเอาไว้บอกเป็นเรื่องส่วนตัว
หลังก่อเหตุเป้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้เลยเพราะตัวเป้เองก็ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อยากให้เขารับผิดชอบยังไงเพราะว่าเขาก็มาอาศัยเราอยู่ใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยมาทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆหนูก็ไม่ไม่อยากยอมนะคะเพราะ
น้องหนูก็เจ็บค่อนข้างที่จะเยอะค่ะค่อนข้างมากค่ะแล้วก็อยากให้ดำเนินคดีอะค่ะ
มีคุณป้าข้างบ้านนะฮะคุณป้าน้ำพึ่งบอกว่า คนเจ็บเนี่ยก็คือนัทพงศ์เนี่ย
อาจจะเห็นว่าเขาดูมาดกวนหน่อยมีรอยส่งรอยสักอะไรเต็มตัว
แต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนมีน้ำใจมากเขาเป็นคนมีน้ำใจคอยช่วยเหลือเพื่อนบ้านทุกอย่าง
วันเกิดเหตุในบ้านหลังเกิดเหตุ ป้าบอกว่าได้ยินเสียงโวยวายก็เลยออกมาดู
ตอนนั้นเห็นคนเจ็บนั่งอยู่ที่โซฟาแล้วตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด
ด้วยเลือดนะฮะซึ่งป้าบอกป้าตกใจมากไม่คิดว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแบบนี้
ไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำขนาดนั้น
ก็มาผู้ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงสอง นั่นแหละ อืม ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนมาด้วยกันมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ใช่

ของหรืออะไรสักอย่าง ใช่แบบว่า พรุ่งนี้คง
ไม่ให้อยู่ในห้องไม่ให้อยู่ที่นี่ด้วยกัน
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป

เป็นข้อความแชทระหว่างญาติของคนเจ็บ
กับเป้คนก่อเหตุนะ คือเป้เนี่ย ส่งข้อความมาประมาณว่า ให้ครอบครัวเอาเวลาไปสอนคนเจ็บบ้างนะอะไรประมาณอย่างนี้ นี่นะฮะแล้วส่งสติ๊กเกอร์หัว
เราะ ในสตอรี่ของมายพี่สาวคนเจ็บ ที่แชร์ภาพน้องชายกำลังรักษาตัวทำแผลที่โรงพยาบาลด้วย
วันนี้ทางพี่สาวคนเจ็บซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วยนะฮะ ไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชแล้วไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม แล้วก็ไปแจ้งความด้วยบอกว่าขอแจ้งความกับเป้นะฐานพยายามฆ่า เพราะไปแทงน้องชายเธอ แล้วก็ข้อหาบุกรุกด้วยเธอบอก ค่ะ อืมคุณผู้ชมมี